มาถึงเรื่องราวของเด็กเล็ก
นี่คือเป็นเรื่องราวที่เป็นกระทู้บนเว็บไซต์พันทิพย์นะคะ

ลูกของเราเราก็รักนะคะรู้กันดีว่าเด็กเล็กโดยเฉพาะวัยที่ยังเตาะแตะอยู่เนี่ย
เป็นวัยที่ซุกสนนะคะเราก็อยากจะให้อยู่ในที่ปลอดภัยค่ะ
แต่ว่าที่นี่นะคะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดชายภูมิค่ะ
ผู้ปกครองพบว่าสถานที่มีการก่อสร้างแล้วก็ไม่มีการกั้น
อาจจะเป็นกังวลว่าลูกบุตรหลานที่ไปอยู่ที่นี่
อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ถ้าไม่ระวังนะคะ
นี่คือภาพการใช้ชีวิตของเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งจังหวัดชายภูมิ
ผู้ปกครองก็ถ่ายภาพเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
สังเกตดูค่ะจะเห็นว่าทางเดินนั้นเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วก็ขรุขระ
ดูสิน้องตัวจิ๋วต้องเดินตามทางเดินแบบนี้ทุกวันนะคะ
สนามเด็กเล่นเนี่ยก็อยู่ติดกับไซต์งานก่อสร้างแบบไม่มีแนวกั้นด้วย
เจ้าของกระทู้เขาเล่าว่าด้วยความเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของบุตรหลานที่อยู่ในศูนย์นะคะ
เกรงว่าจะได้รับอันตรายจากการก่อสร้าง
เพราะเขตที่เด็กเรียนและเล่นอยู่ใกล้จุดก่อสร้าง
โดยก็ไม่มีอะไรเป็นแนวกั้นให้ป้องกันน้องว่าจะเลยไปจุดนั้นนะคะ
อีกทั้งผู้ปกครองก็ต้องเดินเข้าออกรับส่งบุตรหลาน
อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ
เจ้าของกระทู้ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีผู้ปกครองติดต่อไปยังศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้
เพื่อให้ช่วยทำแนวกั้นกับบริเวณที่เด็กเรียนแล้วก็มุมของเล่น
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับบุตรหลานค่ะ
แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาจากเทศบาลบอกว่า
การก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วคงจะไม่ลงทุนทำอะไร
ทำให้เป็นห่วงแล้วก็หวั่นเกรงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ก็เลยนำเรื่องนี้นำภาพมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล

ก็แน่นอนภาพออกไปขนาดนี้โอ้โหเป็นหินเป็นปูนอยู่เลยนะคะ
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
กลายเป็นกระทูฮอตในพันทิป ดอท คอม ค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราสอบถามไปยัง
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมินะคะ
เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางผู้ปกครอง
ด้านนายกเทศบาลก็ได้สั่งปิดโรงเรียนนี้ไปแล้วชั่วคราว

จากตรงทางเข้าโรงเรียนมีการทำถนน
ซึ่งหลังจากทำเสร็จเนี่ยก็จะเปิดให้นักเรียนเข้าเรียนตามปกติค่ะ
ขณะที่ทางด้านนางพัชรพรตั้งงามสกุลนะคะ
เจ้าของกระทู้โพสต์เรื่องร้องเรียนนี้
ก็บอกกับสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าการก่อสร้างในโรงเรียนเนี่ยมีมานานแล้วกว่าหนึ่งปีนะคะ
ลักษณะเหมือนกับภาพที่เห็นเลยค่ะ
ส่วนพื้นที่ตรงถนนเนี่ยเพิ่งมีการทำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเองเห็นว่าไม่ปลอดภัย
ควรจะมีฉากกั้นช่วงก่อสร้าง
ได้ดำเนินเรื่องขอกับทางนายกเทศบาลในที่ประชุมผู้ปกครอง
แต่กลับได้คำตอบเพียงว่าจะไม่ลงทุนทำ
เพราะใกล้ก่อสร้างเสร็จแล้ว
อีกทั้งเด็กจะอยู่ในความดูแลของครูอยู่แล้ว
เด็กจะไม่วิ่งออกไปในช่วงเขตก่อสร้าง
แต่พอเมื่อถามถึงกำหนดการก่อสร้างว่าอ่านแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จคะ

จึงสุดท้ายตัดสินใจถ่ายภาพนี่แหละ
แล้วก็มาเผยแพร่เป็นกระทู้ในโลกโซเชียลค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ร้องเรียนแล้วก็มีผลอย่างรวดเร็วนะคะ
ตามมาเป็นปีพอเสร็จแล้วก็อะ
มีการแก้ไขวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะ